แล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้พัฒนาเกมในโลกเสมือนจริง
หนึ่งในนั้นที่กำลังจะมีการเปิดตัว

มันก็จะกลายเป็นปืนเลเซอร์ที่ใช้ต่อกรกับศัตรู
ซึ่งนี่ก็จะเป็นเกมเสมือนจริงที่มีผู้เล่นในคราวเดียวกันทีละหลายๆคน
นอกจากนั้นยังสามารถเล่นกับคนได้ทั่วโลก
ถึงกว่า สิบสอง ล้านโลเคชั่น
นี่คือเกมที่กลายเป็นกระแสมากที่สุดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา

กลายเป็นแอปติดมือถือของใครหลายคน
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านเกมอย่างจอห์นฮิกซ์วิเคราะห์ว่า
คือการใช้เทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อน
ซึ่งโทรศัพท์ส่วนใหญ่มีอยู่แล้ว
ก็เป็นเพราะเกมนี้ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีที่ล้ำเกินไป
เนื่องจากปัจจุบันโทรศัพท์สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่
แต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธว่าพัฒนาการของเกมบนมือถือ
โปรดติดตามตอนต่อไป

ที่ผู้เล่นหลายคนสามารถออกมาสนุกกันได้ในโลกจริง

เพื่อเปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้กลายเป็นอุปกรณ์เล่นเกมชิ้นสำคัญ

เช่นการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน
เป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมเกม
ซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจ
ที่จะสร้างความแปลกใหม่ของผู้พัฒนา We've gone through many different
ในอุตสาหกรรมเกมเรามีอุปกรณ์หลายอย่างที่ใช้ควบคุมการเล่นเกม

โดยเฉพาะจากเดิมที่การเล่นเกมต้องอยู่ในห้อง
ตอนนี้ผู้เล่นสามารถออกไปเล่นเกมข้างนอกได้ทุกที่

คอเกมทั่วโลกต่างให้ความสนใจกับการพัฒนาเกมนี้
เห็นได้จากเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา

ในการระดมทุนพัฒนาเกมได้ถึงกว่า สิบสี่ ล้านบาท
ทะลุเป้าหมายเดิมที่ตั้งเอาไว้ราวร้อยละหก

จะยิ่งทำให้เกมนี้ได้รับความสนใจมากขึ้น

ในฐานะที่เป็นหน้าต่างสู่สังคมทางเลือก
ก็จะส่งผลดีต่อเกมของเขาด้วย

ที่ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโลกจริงของมนุษย์
ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเกมฟันทงว่า

สำหรับวงการเกมอย่างแน่นอน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน